ให้คุณผู้ชมช่วยดูหินประหลาดก้อนนี้ค่ะ เจ้าของเชื่อว่าเป็นเพชรสีชมพู ถ้าเป็นเพชรสีชมพู เพชรเลยเหรอ
มันจะมูลค่ามหาศาลมาก เดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูนะคะค่อยๆแกะผ้าให้ดู นี่ค่ะ นายเลิศวัฒน์สุวรรณกิจนำหินมาให้ดูเป็นวงรี ไหน ดูซินี่เหรอ
ผิวเรียบเกลี้ยงมันวาวสีขาวอมชมพู พอเอามือไปจับมันเย็นนะคะ เย็นแบบเหมือนเอาออกมาจากตู้เย็นเลย อ๋อ ครับ อื
พอเอาไปไว้ในที่มืดใช้ไฟส่อง โปร่งแสง เป็นยังไง อ๋อ
นี่นี่เห็นไหม นี่ค่ะเป็นแบบนี้แล้วเห็นไหมมีสีชมพู เออ
พอไปชั่งน้ำหนักประมาณ สองจุดแปด กิโลกรัม ซึ่งถ้าเป็นหินขนาดเดียวกัน ครับ
มันจะหนักกว่านี้เยอะ อ๋อมันอันนี้มันจะเบากว่า ใช่ใช่ค่ะ
มันจะเบากว่าหินทั่วไปถ้าขนาดเดียวกัน อ่านี่นี่ หินมันจะหนักกว่านี้ไง
เขาบอกเป็นเพชรเหรอ เขาเชื่อแบบนั้นพี่อุ๋ยแล้วถ้าเพชรก้อนใหญ่ขนาดนี้
สีชมพูเลยเหรอ โอ้โห สองปีก่อนไปเจอบนถนนลูกรัง
หน้าสวนยางของตัวเองที่ท่าแพรสตูนนะคะขับรถไปกรีดยางตอนกลางคืน
ไฟของรถส่องไปกระทบอะไรบางอย่างเป็นประกายแวววาวจอดรถลองขุดดูจากพื้นถนนลูกรัง
แล้วเก็บก้อนหินนี้เอาไว้ ก็พยายามจะหาข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตนะคะ ครับ
ส่วนใหญ่ข้อมูลในอินเทอร์เน็ตบอกว่านี่คือเพชรชมพูเพชรสีชมพูเหรอ
เพจก็บอกว่าถ้ารักษณะแบบนี้มันใช่เลยมันแพงนะหายากนะ
เจ้าของก็เลยยิ่งเชื่อว่านี่คือเพชรสีชมพูครับก็พยายามถ่ายรูปส่งไปหลายที่
คำตอบที่ได้ก็ตอบว่ามีโอกาสสูงมากที่เป็นเพชรสีชมพู
แต่เขาดูจากรูปถ่าย ใช่ค่ะ
นี่แต่ชาวบ้านก็มาจับกันใหญ่เลยเห็นไหม นี่ค่ะ
แต่ผมไม่คิดว่าไม่รู้ว่าจะเป็นอะไรแต่ผมเคยเอาดูไปขุดขึ้นมาแล้ว
ผมคิดว่ามันต้องเป็นเพชรแน่ เราเราเห็นอยู่กี่วัน
เห็นอยู่นานครับ เราปรึกษาใครบ้างยังไงบ้าง
ไม่เคยปรึกษาใครครับแต่ว่าศึกษาตัวด้วยตัวเองครับ
เข้าไป จา ก YouTube บ้างครับ Google บ้างครับ ผ่านทางYouTube ผ่านทาง
ไม่ว่าที่ไหนถามว่าเรื่องเพชรผมจะถามทุกอย่าง
แต่ว่าผมแปลกว่าเพชรที่หายากที่สุดคือเพชรสีภู

ก็ในเลิศวัดก็มั่นใจว่านี่คือเพชรสีชมพู
ก็ยินดีให้นำไปพิสูจน์ไปตรวจสอบดูนะคะเราก็ขออนุญาตหาข้อมูลมาให้เพิ่ม
เออ ต้องถามใคร อาจารย์ออส นะ อาจารย์ออสค่ะ
อาจารย์ออสบอกว่า นี่คือหินแกรนิต หินแกรนิตเหรอ
อาจารย์เพชรชมพูกับหินแกรนิตมันโห หินแกรนิตนะอาจารย์นะ
อาจารย์บอกว่าโอ้ยสองสามร้อยบาท อาจารย์อะตัดความหวังไปเยอะเลยอะ เหรอ
สองสามร้อยบาทหรือสองสามร้อยกรัต สองสามร้อยบาทฟังเสียงอาจารย์ค่ะ
ตัวนี้ก็คือหินแกรนิตนะครับที่มีกลุ่มแร่ควอตซ์ นะครับ
ซึ่งมีลักษณะเทาใส ธรรมดานะครับมีขายทั่วไปนะครับ
ร้านอ่าจำหน่ายหินประดับตู้ปลาก็มีอ่าเพราะฉะนั้นอ่า
ถ้าเอาไปพิสูจน์นะฮะก็ก็ได้นะฮะแต่ว่าพิสูจน์เสร็จมันก็คือ
ควอสแกรนิกหรือว่าอยู่ในกลุ่มหินอัคนีดีๆนี่เองนะครับ
ซึ่งถ้าเป็นเพชรลักษณะใหญ่ขนาดนี้มันจะมีความใสมากกว่านี้นะครับ
ตัวนี้ความใสยังไม่ถึงขนาดเพชรนะครับ
ถ้าเป็นเพชรต้องใสกว่านี้ค่ะ
อาจารย์ออสบอก ตามหินที่ประดับตู้ปลาก็เป็นลักษณะแบบนั้น ค่ะ
เสียใจเลยอะจากเพชรสีชมพูเป็นหินแกรนิต
ก็ถ้าพี่ไม่มั่นใจพี่ก็อาจจะส่งไปพิสูจน์เพิ่มเติม

คนร้ายสองคนบุกบ้านเขาจะไปขโมยของ
เจ้าของบ้านเขามีแอปพลิเคชันกล้องวงจรปิดทางโทรศัพท์มือถือ
มันเตือนมานี่ฮะมากันสองคนนะฮะขี่จักรยานยนต์มานะ
แล้วก็ปีนรั้วบุกเข้ามาในบ้านเขากลางวันแสก
ใส่หมวกปิดบังใบหน้าอีกคนนึงใส่หมวกกันน็อก
นี่ฮะ สุดท้ายได้อะไรไปบ้างเนี่ย เดี๋ยวมาว่ากันอีกทีก็แล้วกัน

เพราะตอนมีคนมาไล่เนี่ยขี่จักรยานยนต์เขาหายไปด้วย
แต่จักรยานยนต์ตัวเองยังทิ้งไว้อยู่ที่เดิม